ตอนนั้นเราน่าจะอยู่มต้น

คือตอนนั้นยังไม่มีอีเมลและยังเล่นเน็ตไม่เป็น
แต่ว่าก็รู้แค่ว่ามันมีคนพูดว่าโลกอาจจะแตกสิ้นปีนี้อะไรอย่างเงี้ย
ถามว่าตอนนั้นแบบกลัวมากไหมอย่างเงี้ย
ก็ไม่ ไม่ได้กลัวมาก
เพราะว่าเราไม่ค่อยเข้าใจว่ามันคืออะไร
แต่ก็เห็นว่าแม่ซื้อน้ำมาช่วงสิ้นปี

แม่ตุ้นไปสักหน่อย
นิตยสารแรกที่ pop up ขึ้นมาก็คือ

เออมันเป็นหนังสือที่ ดูบอกยุคสมัย
แล้วก็พอไปย้อนดูก็คือแบบ
มีหน้าปกของดาราหลายๆคนยุคนั้น
ที่แบบสมัยก่อนอะเราก็ไม่ซื้อหรอก

แล้วก็เปิดไปดู section แบบภาพแฟชั่นอะไรอย่างเงี้ยเออ

จำชื่อเรื่องเป็นกิจจะไม่ได้
แต่ว่าเป็นยุคที่แบบพี่ติ๊กเล่นทุกเรื่องอะไรอย่างเงี้ย

แบบพ่อแม่ไม่ด่าถ้านอนดึกอะไรอย่างเงี้ย

ตอนนั้นรู้สึกว่าแบบนางนาคคือแบบโหใหม่มาก
พี่ทรายคือแบบมาในลุคเป็นนางนาคแบบหัวหัวเกรียน

เออแล้วมาแบบอย่างเท่อะไรเงี้ย
แล้วก็จำได้ว่าน่ากลัวมาก

ต้องถ่ายตัวหนังแบบยาวๆ แบบมาดูด้วยกันอะไรเงี้ย

ของเราเรานึกถึงโหมโรง
ดูจบแล้วมันแบบดีจังอะ
แล้วแล้วพอเวลาผ่านไปหลาย ๆ ปีอะ
ผมลมก็ยังเป็นหนัง ที่คนจดจำอยู่เสมอ
มันเหมือนมันมันไม่หายไปอะอืม

รู้สึกว่ามันเป็นยุคเริ่มเริ่มของเพลง
เพลงติ๋มคือแบบใช่
มันเป็นเพลงแปลกประหลาดแต่ว่าแบบ เออเท่ดีอะไรอย่างเงี้ย
สมัยนั้นมันไม่ค่อยจะมีแบบอยู่ๆเอาชื่อติ๋มมาอยู่ในเพลงอะไรอย่างเงี้ย
ถ้าเป็นปี หนึ่งเก้าเก้าเก้า ก็คือหนีไม่พ้น Triumph Kingdom

เป็นปี ทองมากๆเลยนะ เพราะ ว่าเขาออกสามอัลบั้มติดในปีเดียว เออเออ

เหมือนปีนั้นก็คือ Tears of Kingdom มันคือแบบใหม่มากอะ
ในยุคนั้นคือแบบร้องแบบสบายๆฟังง่ายๆ

จริง ๆ เพลงก็ใหม่ก็ต้องผ้าเช็ดหน้าไหมมันดังสุดอะไรเงี้ย
ความหมายดีเราชอบเพลงคู่กันเป็นพิเศษ
คือตอนแรกอะที่เขียนบทอะก็มีเพลงนี้อยู่อยู่ใน list เหมือนกัน
แต่ว่าก็กันและกันเข้ากว่าก็เลยเลือกกันและกัน
ได้ ค่ะ ถ้าภาษา ได้
ยุคแรกๆที่เริ่มมีท่าเต้นแบบ
ถ้าภาษามือเกิดขึ้นนำเทรนด์ไหมล่ะ

ไหม
โปรดติดตามตอนต่อไป